ดูเหตุการณ์นี้ครับเมื่อวานนี้เนี่ย ฮะ
นายจำลองคนนี้เขาไปแจ้งความ
แจ้งความตำรวจสพโคกสำโรงว่า
ไปเจอร่างของผู้เสียชีวิตครับ

ภายในสวนของโครงการที่ดินสำเร็จรูปสุขชีวา
พื้นที่หมู่สี่อำเภอโคกสำโรงที่ลพบุรีตรงนี้เลยคุณผู้ชม
บ้านก็มามุงดูกัน สภาพศพของนายวินัยใส่แค่กางเกงขาสั้นสีดำนะ แล้วก็ลอยคว่ำหน้านี่จังหวะ ลำเลียงร่างของคุณวินัยเนี่ยขึ้นมา ค่ะ
แต่ไม่มีบาดแผลการถูกทำร้ายครับ
เจอแค่แหวนของเจ้าตัวเนี่ย

ถอดวางทิ้งไว้บนสะพานข้ามสระ
คนเราจะถอดแหวนวางไว้

นายจำลองคนที่แจ้งความเนี่ยบอกว่า

ผู้ตายก็คือนายวินัยแวะมาหาผม

ไม่อยู่ครับหาตัววินัยไม่เจอ

จนตอนเช้ามาดูอีกทีตรงสระตรงนี้เจอแหวนพระถอดวางไว้บนสะพานจำได้
อ้าว ของเพื่อนฉันนี่นะของไอ้วินัยนี่นะ ก็เลยออกตามหาดู
พอเอาไม้เขียในสระไปเจอร่างของเพื่อนครับ
ติดอยู่กับกอบัวเลยคาดว่า วินัยเนี่ยอาจจะทอดแหไปติดกอบัว
แล้วพองมน้ำลึกไปสองเมตรจะไปแก้แหพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งเออเออ
ปรากฏตะคริวอาจจะกินครับหรือว่านิ้วมือของนายวินัยเนี่ย
อาจจะไปเกี่ยวไปพันกับแหจนดึงตัวไม่ขึ้นแล้วก็ช่วยช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ครับ
ค่ะ แต่ปมแหวนพระ ที่ถอดวางทิ้งไว้ก็เป็นปริศนาว่า
ถอดไว้ทำไมที่ทิ้งไว้ตรงสะพานเนี่ย หรือว่าอันนี้จำลองเขาเชื่อนะ
จำลองเพื่อนผู้ตายเนี่ยจำลองเขาเชื่อว่าเป็นลางหรือเปล่า
เพื่อให้เขาเนี่ยมาเจอร่างของวินัยเพื่อนของเขาแต่เดาว่าถ้าถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะ
คุณผู้ชมอาจจะก็ลงไปในน้ำไง ก็เลยถอดแหวนวางทิ้ง ไว้เพราะกลัวไปพันกับแหไงฮะ ค่ะเออ ก็ ต้อง ถอดไว้ อืม อืมครับ